เก็บห้าร้อย เดี๋ยวผมไป

ล็อกละห้าร้อย คุณขายสองล็อก

มา พี่เตรียมของมาแล้วนะ ค่ะ

ก็นี่ไง ก็ ก็เราเดี๋ยวเราไปดู กัน บอก เลยวันนี้พูดความ จริงเลยนะผอ.